โอ้โหนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะจับเบอร์พักนะฮะชักธงรบกันแล้วนะครับ
และวันนี้นอกจากกองเชียร์มาแล้ว

กองแช่งก็มีเป็นยังไงฮะ

บรรยากาศคึกคักกันตั้งแต่ฟ้ายังมืดยันฟ้าสว่างนะครับใช่
สำหรับการเปิดรับสมัครผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

ทั้งผู้นำพักทั้งสมาชิกพักต่างทยอยเดินทางกันมา

พักไหนมาก่อนมาหลังแต่สุดท้ายแปดโมงครึ่ง

คุณผู้ชมฮะนี่ที่อาคารไอราวัฒน์พัฒนาสารวาการกรุงเทพนครดินแดงนะฮะ

คุณอริยาเห็นบรรยากาศเช้าวันนี้กับเมื่อวานที่คุณไปนั่งจัดรายการสด

แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีบิ๊กเนมแต่ละพรรคเนี่ยนะคะมา
แล้วรวมถึงเนี่ยมานั่งพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐด้วยวันนี้
ส่วนวันนี้นะผู้นำพักแก่นำพักก็จะเข้าไปข้างใน

ข้างนอกก็จะมีกองเชียร์ที่รออยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะพักการเมืองทยอยเดินทางมาลงทะเบียนกัน
พักแรกก็คือพักเพื่อชาติไทย
เดินทางมาถึงเขาก็คงเอาเลิกงามยามดีตัวเลขเหมือนกันนะคุณนะ
ตีห้าสี่สิบเก้านาทีนะครับ

ส่วนคนที่ถูกจับตามองนะฮะ

มาแล้วนะครับเดินทางมาถึงสารที่รับสมัคร

คือนักข่าวจับสังเกตเทียบกับเมื่อวาน
บอกว่าท่าทางตื่นเต้นเกร็ง

คุณผู้ชมบัตรที่ห้อยคอของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เขียนว่าพักการเมืองนะครับ
แล้วก็มีนายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพัก

รวมถึงแก่นำพักให้การต้อนรับนะฮะ
นักข่าวตะโกนถามท่านมั่นใจไหมมั่นใจไหมนะฮะ

พลเอกประยุทธ์บอกว่าฉันก็ต้องมั่นใจสิ
แล้ววันนี้ไม่เดินสะดุดเหมือนเมื่อวานนะ
เมื่อวานนี้อาจจะมีสะดุดอยู่บ้างนะครับ
ผลเอกประยุทธ์กล่าวขอบคุณแฟนคลับที่ไปให้กำลังใจนะฮะ

วันนี้จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับ
ผู้สื่อข่าวถามว่าอยากได้เบอร์ไหนเป็นพิเศษนะฮะ

แต่ยกมือสองนิ้วเป็นสัญลักษณ์นะครับ
แต่เอ๊ะมันจะไปเชื่อมโยงอะไรกับเบอร์ที่จับได้หรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยกันหน่อยละกันค่ะเพื่อไทยวัน ครับ
นี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย รวมถึงนายเศรษฐา
ทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะ ก็เดินทางมาถึงค่ะ นี่มีคุณหมอชลน่านเนี่ยนะคะ ก็เดินทางมาด้วย ซึ่งระหว่าง
ที่คุณแพทองทานเดินผ่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐเนี่ยมีจังหวะที่
คุณอุ้งอิ๊งยกมือไหว้ทักทายพลเอกประวิทย์นะคะ
แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมคือตอนที่แก่นำพักเพื่อไทยทั้งหมด
ได้ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าอาคารไอรวัตพัฒนา

แล้วก็ตอนที่ทั้งหมดกำลังทำพิธีนะคุณผู้ชม
อยากให้คุณผู้ชมดูที่บอกว่ากองเชียร์มีกองแช่งก็มา
เกิดอะไรขึ้นทุกคนตะลึงกับช็อตนี้นะคะ
ผมคือนักประชาธิปไตยพวกคุณไม่ใช่ พวกคุณไม่ใช่ นักประชาธิปไตยจอมปลอม ประชาธิปไตยปลอมพรรคปลอมพรรคปลอม พวกคุณไม่ใช่
คุณของปลอมของปลอมต้องไม่ได้ คุณต้องแพ้ผมติดคุก ผมอยู่ในเรือนจำพวกคุณไม่เคยไปยุ่งผม พวกคุณของปลอมผมต้องมารู้ที่รับข่าวพวกคุณของปลอม คดีนายกไม่เคยต่อสู้

จังหวะที่ตะโกนทางฝั่งแกนนำพรรคเพื่อไทยเอง
ก็ยังสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไป

แต่ว่าไม่ได้พูดถึงนะคะเหตุการณ์ตรงนี้ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เขาตะโกนเสร็จ
ต่อว่าแกนนำพักเสร็จก็เดินออกจากวงไป
วันนี้นี่ตอนที่มานั่งคุยกับไทยรัฐทีวี

มาถามคำถามเหมือนกันเดี๋ยวอีกสักครู่คงจะได้ดูกันนะคะ
ใช่นะครับไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศ
เรียกได้ว่าเป็นสีสันของการสมัครสอสอบัญชีรายชื่อวันนี้นะฮะ
คุณอุ๊บวิริยะพงอาทหาร
ปรากฏตัวในสถานที่รับสมัครพร้อมเปิดเผยว่า
ผมเองนะฮะส่วนใหญ่พี่เขาเรียกว่าพี่
พี่เองก็มาสมัครเป็นสอสอบัญชีรายชื่อพักไทยธรรม

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เตรียมตัวมาเป็นปีเหมือนกัน
ซึ่งพี่เองก็มีเจตนาบรมในการช่วยเหลือสังคม
ในการขับเคลื่อนความเท่าเทียมในสังคม

ชอบช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์นะฮะ
พอทางพักไทยทำติดต่อมาก็โอเคเลย
แล้วก็ด้วยเราเป็นแบบนี้

ในการขับเคลื่อนความเท่าเทียมกันในสังคม
มันก็คงจะเป็นตัวแม่ชัดเจนกับเรื่องนี้

แต่ว่าหลังจากนั้นที่เข้าไปในการที่จะจับหมายเลข
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะ
และพักไหนได้หมายเลขอะไรอย่างไรตามความต้องการหรือไม่